เรียกว่าเข้าไปเข้าไปในพื้นที่เกิดเหตุเลยนะ
นักข่าวไม่ได้เลยนะเข้าไปไม่ได้เลยนะนักข่าวต้องอยู่ข้างนอกรายงานจากข้างนอก
เมื่อก่อนจะเห็นในหนังบ่อยแต่เดี๋ยวนี้ในไทยก็มีแล้วไอ้แถบแถบกั้นที่เกิดเหตุอันนี้นี่นี่นี่
นี่คือเข้าไปในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอุทัยสวรรค์คุณผู้ชม
ล่าสุดมีการแจ้งความแล้วในข้อหาบุกรุกนะครับโดยนายกอบตอุทัยสวรรค์ครับ
นายดนัยโชคบุญโสมไปที่สภนากลางเลยจังหวัดหนองบัวลำพูแจ้งความกับสื่อต่างชาติ
รายงานข่าวออกอากาศไปทั่วโลกเลยแล้วก็เผยแพร่ต่อในเว็บไซต์ของสำนักข่าวด้วย
โดยมีข้อความระบุว่าได้รับอนุญาตให้เข้าไปยังภายในสถานที่เกิดเหตุ
นี่แหละครับจุดนี้แหละที่คนสงสัยว่าใครอนุญาตเขา
ท่านนายกอบตอุทัยสวรรค์ยืนยันว่าการเข้าไปในพื้นที่ของนักข่าว
เพราะเป็นพื้นที่ห่วงห้ามครับ จะเข้าไปได้เนี่ยต้องเป็นเจ้าหน้าที่เท่านั้นครับ
ข้อหาบุกรุกสถานที่ราชการ หลังจากนั้นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พาตัวนางสาวแอนนาโคเร
เป็นชาวออสเตรเลียและนายแดเนียลจอห์นฮอช
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมนี่ฮะนั่งอยู่กับบิ๊กโจ๊กเลย
จากการสอบสวนในทั้งสองคนอ้างว่าพวกเขาไม่มีเจตนาเข้าไปในพื้นที่
แต่ช่วงนั้นเขาอ้างนะเขาอ้างว่าไม่ได้มีเชือกกั้นอยู่
อาจจะเพราะอยู่ในช่วงเจ้าหน้าที่กำลังทำงานก็เลยเปิดเชือกไว้
เพื่อจะเข้าไปทำภารกิจต่างๆแล้วทั้งสองคนก็เดินเข้าไป
ตามปกติ พอไปถึงตัวอาคารเขาบอกเขาเห็นเจ้าหน้าที่ใส่เสื้อกั๊กยืนอยู่ อ่า
ขออนุญาตว่าเข้าไปข้างในได้หรือเปล่า
ปรากฏว่าทั้งสองคนนี้ครับคุณแอนนาและคุณแดเนียล
บอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยทำไม้ทำมือทำนองว่าเหมือนเป็นลักษณะกวักมือเข้าไป

ใช่คือเจ้าหน้าที่ไม่ตอบสิ่งที่เขาถามนะ

ก็เลยเข้าใจว่าไอ้เนี่ยสัญญาณการกวักมือเนี่ยมันคือสัญญาณอนุญาต
คุณผู้ชมยกมือตัวเองขึ้นมานะ ทำท่ากวักมือนะ อ่า

รู้สึกไหมว่ามันตีความได้สองแบบ
บางทีถ้าสมมุติเกิดมองใช่มันอาจจะเป็นมุมที่แบบเอ้ยออกไป
เหมือนไล่ออกไปหรือกวักเข้ามา
ทำอย่างนี้มันก็ไม่แน่ใจว่าเป็นการตีความผิดหรือเปล่า

ก็เลยทำให้ทั้งสองคนเข้าใจไปว่าอ๋อเข้าได้แหละมั้งก็เลยเข้าไป
เขาบอกว่าเขาก็เริ่มถ่ายภาพเก็บข้อมูลอยู่ประมาณสักสิบห้านาที
พอกลับออกมาปรากฏว่าอ้าวประตูรั้วปิด
เชือกที่เขาบอกว่าตอนแรกมันไม่มีอะ ทีนี้มีละมีเชือกมากั้นละ อ่า
เขาก็เลยต้องปีนมาตามภาพนี้เลยคุณผู้ชมฮะแล้วปรากฏในสื่อโซเชียลครับ อืม แล้วพอไปถึงตัวอาคารเนี่ยเขาก็เห็นมีเจ้าที่อยู่ใส่เสื้อกั๊กเขาก็บอกเจ้าที่ว่า เขาจะขอเข้าไปได้ไหมนะเจ้าที่บอกว่า ทำไม้มือให้เขาเข้ามาได้เขาก็เลยเข้าไปเดี๋ยวจะต้องเอาพยานนะครับซึ่งเป็นอสมเป็นเจ้าที่พยาบาลนะครับเดี๋ยวต้องมาสอบเพิ่มว่าว่าจริงไหมเนี่ยที่เห็นเขาแล้วโบกไม้โบก
คุณผู้ชมมาเรื่องการแจ้งข้อหาบุกรุกสถานที่ราชการก็เรื่องหนึ่งนะ
แต่ทีนี้พอไปตรวจสอบการเข้าประเทศของทั้งสองคนนี้ครับ
ทั้งคุณแอนนาและแดเนียลเนี่ยนะทั้งสองคนเข้ามาในประเทศไทย
ด้วยวีซ่าท่องเที่ยวครับ เข้ามาเมื่อ หก ตุลาคมที่ผ่านมา
แต่ว่าตามหลักการแล้วถ้าถือวีซ่าท่องเที่ยว
จะแอบมาทำงานด้วยไม่ได้นะครับ
ก็เลยมีความผิดตามพรบคนเข้าเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
เกี่ยวกับการทำงานของบุคคลต่างด้าว
และได้ทำการเพิกถอนวีซ่าบุคคลทั้งสองรายนี้แล้วครับ
นี่แอนก็เคยเข้ามาเมืองไทยสี่ห้าครั้งแล้วนะ

หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวจะทำการสอบสวนขยายผล
เพิ่มเติมกรณีบุกรุกเข้าไปยังสถานที่เกิดเหตุ
แล้วเดี๋ยวจะทำการผลักดันออกนอกประเทศต่อไปครับ

คุณผู้ชมครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์

ท่านยืนยันว่าสถานที่เกิดเหตุมีแถบ
ที่เป็นขาวแดงขาวแดงเมื่อกี้ที่เราเห็นอะ นะ ค่ะ
ยืนยันว่าจะเข้าไปได้ยังไง

เพราะว่าต้องรักษาพยานหลักฐานต่างใช่ไหม
ถ้าฝ่าฝืนเข้าไปผิดเต็มนะ

พิจารณาแล้วก็ไม่ใช่ความผิดร้ายแรง
ก็คือไม่ต้องถึงขนาดห้ามเข้าประเทศอีกคุณผู้ชม ครับ
เขามาไทยสี่ห้าครั้งแล้วแต่ครั้งนี้เขาเข้ามาวันที่หกตุลาคม

ส่วนในแดนช่างภาพเพิ่งเข้ามาไทยเป็นครั้งแรก
แล้วมาทำงานแบบนี้ก็ถือว่าใช้วีซ่าผิดประเภท

ปรับคนละห้าพันบาทแล้วก็สั่งให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเนี่ย
ถอนวีซ่าทั้งคู่ก็ยินยอมที่จะเสียค่าปรับตามกฎหมาย
แล้วเขาก็ขอเลยเขาบอกเขาขอกลับเลย
กลับไปบ้านเขาเลยออกนอกประเทศเลยเพราะว่าเขาเองก็

ครับ เอาแล้วคลิปข่าวอะคุณผู้ชมครับคลิปข่าวที่ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ
ก็เป็นการละเมิดสิทธิเด็กนะ
ผมผมอ่านตามนะผมอ่านตามที่เขาแถลงนะ
โศกนาฏกรรมในหนองบัวลำพูได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่หน่วยงานสาธารณสุข ในที่เกิดเหตุ
เพื่อเข้าไปภายในศูนย์ดูแลเด็กเล็กตอนนี้ทางทีมข่าวได้เข้าใจแล้วว่า
เจ้าหน้าที่เหล่านั้นไม่ได้มีอำนาจตัดสินใจที่จะให้เข้าไปภายใน อืม
หากทีมข่าวมีความเข้าใจว่าอาคารดังกล่าวและห้องเรียนเป็นพื้นที่ห้ามเข้า
พวกเขาก็จะไม่เข้าไม่ได้ตั้งใจจะฝ่าฝืนกฎใด
ทางทีมข่าวเข้าไปในสถานที่ดังกล่าวด้วยการเปิดประตูนะแล้วเดินผ่านสนามย่าเข้าไป
ครับ โดยนักข่าวช่องอื่นเนี่ยอยู่ในจุดนั้นอยู่แล้ว
ตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีเทปกั้นของตำรวจอันนี้ฟังเขาบ้าง
เขาบอกว่าตอนนั้นยังไม่มีเทปกั้นของตำรวจในที่เกิดเหตุ
หลังจากเข้าไปก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างระมัดระวังแล้วก็ให้ความเคารพต่อสถานที่ในตัวอาคาร
อยู่ในนั้นประมาณสิบห้านาทีจากนั้นก็ออกมาออกมาเสร็จปั๊บอ้าว
ประตูปิดแล้ว ไอ้แถบกั้นมีแล้ว ก็นี่ไง
ก็เลยต้องปีนออกมาอันนี้เขาอธิบาย เลยกลายมาเป็นภาพเนี้ย
ที่เห็นว่าแบบปีนออกมา เอ๊ะพี่เบิร์ตทีนี้พอภาพที่มันถูกเผยแพร่ออกไป ครับ
เอาจริงนะหลายคนดูแล้วก็แบบรู้สึกกระทบกับความรู้สึก
เขาจะทำยังไงกับ นำมาสู่แถลงการฉบับที่สอง ที่น้ำแข็งถาม เสีย ค่ะ อืม
แล้วระบุว่าเรารู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้ง
รบกวนจิตใจหรือสร้างความขุนคล่องใจให้เกิดขึ้น
ค่ะ รวมทั้งเสียใจที่อาจจะสร้างความยุ่งยาก
ให้แก่การทำงานของตำรวจไทย
เนี่ยค่ะ ซึ่งไทยเองเนี่ยนะ
ไทยเองก็บอกว่าต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่แบบ

แล้วก็ลงท้ายว่ารองประธานบริหารและผู้จัดการทั่วไป

ชี้แจงมาแบบนี้เป็นหนังสือแถลงมาแบบนี้แล้ว
ราบอยากโทษโทษพวกตำนานไทย
พวกกุศิศสุภาพ
การเสพ
ไม่กลัวเจอ
นี่แหละค่ะก็ยกมือไหว้ขอโทษนะคะ
ซึ่งที่เขาบอกขอโทษคือเขาบอกว่าอยากจะขอโทษทางรองผบตรคือก็หมายถึงบิ๊กโจ๊ก

ใช่ค่ะแล้วก็ยืนยันนะว่าสิ่งที่เข้าไปเนี่ยคืออยากจะทำหน้าที่
ทำหน้าที่คือเก็บภาพให้ได้มากที่สุดแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาเลยว่าจะบุกรุกสถานที่นะคะ
แม้ว่าจะเดินอ้อมเข้าทางด้านหลังศูนย์เด็กเล็กก็ยืนยันว่าได้ขออนุญาตแล้ว
อย่างที่บอกเขาเพิ่งเดินทางจากฮ่องกงมาวันที่หกมาแล้วก็มาไทยของเราวันที่เจ็ดเนี่ยนะคะ
ส่วนแอนเนี่ยเขาเป็นนักข่าวมา ยี่สิบ กว่าปี ก็ผ่านประสบการณ์รายงานแบบข่าวสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยนะ
กวาดล้างการก่อการร้ายไอซิสในอีรัก
วิกฤตรัสเซียยูเครน วิกฤตนิวเคลียร์เกาหลีเหนือ
ถึงเหตุน้ำท่วมใหญ่ในไทยตอนปีห้าสี่รอบนั้นเนี่ยแอนนาก็มานะ

ก็คือเธอต้องมาคนนี้ ต้องมาเป็นมือหนึ่งอะ ใช่

เออแล้วผมลองดูในเว็บไซต์ข่าวของสำนักอื่นนะ
แต่ว่าพาดหัวเนี่ยเหมือนกันหมดทุกเว็บไซต์เลย